หรือว่าการไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับแบบครบรถ
ทั้งช็อปแชะชิมชิว
แหล่งท่องเที่ยวใกล้กรุงเทพนะครับ
เส้นทางกรุงเทพนครปฐม
มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวเปิดใหม่ห้ามพลาด
และก็การท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรม
พร้อมกับให้แชะภาพสวยเป็นไดอารี่ท่องเที่ยวกันไปด้วย
ตามคุณกมลวันการีพัฒน์ไปเที่ยวกันครับ
สถาปัตยกรรมตึกปูนแนววินเทจสีสันสดใส
จำลองบรรยากาศเก่าของตึกรามบ้านช่อง

ตลอดจนบ้านริมคลองอันสุดแสนจะวินเทจ
สมัยนี้หาดูยากเต็มทีค่ะ
ที่นี่คือชมเชย ปักหมุดที่แรกสำหรับทริปนี้
ที่นี่เป็นแหล่งรวบรวมของเก่าสไตล์คลาสสิกยุค หกสิบ
ตั้งอยู่ย่านพุทธมนตรที่เพิ่งเปิดได้เพียง หก เดือน

ต้องไม่พลาดมาปั่นสามล้อถีบคันนี้ค่ะ
ให้เข้ากับบรรยากาศย้อนยุคสักหน่อยนะคะ
เพราะว่าพี่เจ้าของของที่นี่ค่ะ ชอบสะสมของเก่า
แล้วก็สะสมของเก่ามานานกว่า สามสิบ ปี
ทำให้มีของเก่าหายากจำนวนมากเลยค่ะ
จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
โอ้โห อย่างชิ้นนี้คือเครื่องพิมพ์ดีดแป้นไทยเจ็ดแถว
รุ่นแรกที่นำเข้ามาใช้ในประเทศไทย

ด้านนี้คือเก้าอี้ไม้โบราณใช้สำหรับนั่งทำฟัน
มีอายุกว่า เจ็ดสิบ ปี
เดินถ่ายภาพย้อนยุคจนจุใจแล้ว
ขอเปลี่ยนโหมดไปท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ศูนย์เรียนรู้ภูมิปัญญาไทยปิยชนก
แหล่งเรียนรู้เครื่องหอมของชาวไทยทรงดำ
ประดิษฐ์เทียนอบขนมภูมิปัญญาของชาวไทยทรงดำ
ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษค่ะ
ตักผงเทียนอบที่ประกอบไปด้วยสมุนไพรหกชนิด

จากนั้นปั้นเทียนอบและใส่ไส้เทียนงอให้เป็นรูปตัวยู
พร้อมจุดเทียนให้ไหม้จนเริ่มมีควัน

คือขั้นตอนของวิธีการใช้งานเทียนอบขนมค่ะ
ซึ่งหนึ่งเทียนนะคะที่เราทำหนึ่งชิ้นแบบนี้ค่ะ
จะสามารถใช้ได้ถึง ห้าสิบ ครั้งเลยค่ะ
วิธีการอบขนมต้องเป่าเทียนให้กลิ่นของควันเทียนหอมโชย
จากนั้นปิดฝาหม้อ สิบห้า นาทีค่ะ

เมื่อเปิดฝาก็จะได้ขนมที่หอมเป็นเอกลักษณ์
แต่จุดเด่นของที่นี่คือกาแฟอบเทียน
ชิมแล้วหอมละมุนมาก
มากๆ
เริ่มร้องขอมุ่งหน้าไปฝากท้อง
ต้องร้องว้าว ร่มรื่นสุดๆค่ะ
ร้านอาหารที่เน้นโทนสีขาวกับสีเขียว
รายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่และสวนสวย
ดูแล้วสบายตาสดชื่นสุดๆค่ะ
ส่วนเมนูที่ห้ามพลาดคือเมี่ยงดอกไม้
ของหวานสั่งช็อกโกแลตบัตเตอร์สก๊อตแมคคาเดเมีย
จิบน้ำมะนาวกุหลาบปั่นดีดี
ก่อนกลับแวะช็อปสินค้าแนวเกษตรอินทรีย์ที่ตลาดสุขใจ
ภายในตลาดสุขใจเต็มไปด้วยพืชผักผลไม้ออร์แกนิก
ปลอดสารพิษที่ชาวบ้านปลูกเองในสวน

มีทั้งมะเฟืองฟักเขียวลูกโต
ไข่เป็ดที่เลี้ยงเป็ดเองตามธรรมชาติฟองละห้าบาทค่ะ
เที่ยวแล้วสุขใจสมชื่อตลาดเพราะได้ช่วยอุดหนุนเกษตรกรไทยนั่นเอง
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน